ไปอาละวาดอยู่ที่ชลบุรีสองพื้นที่เลย กรุงเทพมหานครเองก็โดนเหมือนกันนะคะ ไปดูกันหน่อยค่ะตำรวจสนดอนเมืองเขาไปจับมา เป็นนายดนัยอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว คุณดู
คือนี่ไม่ได้เป็นตลาดนัดเลหลังขายชุดชั้นในแต่อย่างใดนะคะ ครับ
นี่คือของกลาง ที่นายคนนี้ขโมยชุดชั้นใน
ทั้งเสื้อชั้นในทั้งกางเกงในมา หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้น
คุณ เอาไปทำอะไร เขาติด นี่คุณเขาสารภาพมาเขาเสพติดการดมกลิ่น
เขาเอามาดมกลิ่น ดมอย่างอื่นได้ไหม
ได้ไหม อย่างอื่นได้ไหม ก็ทำไมล่ะคุณเขาพอใจ

อันนี้มันมีกลิ่นของสาวเขาเอามาดมเข้ามาช่วยตัวเอง

โอ้ยคุณค่ะมันก็เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคนะพูดก็พูดอะ
สามรังพันเท่าไหร่นะคุณ

ตำรวจไปจับได้ที่หลังห้องพักในคอนโดย่านดอนเมืองค่ะ
เป็นจังหวะกำลังก่อเหตุขโมยกางเกงในเลยอะค่ะ
ค่ำเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาซุ่มใช้คำว่าซุ่มโป่งเลยนะรู้ภาษา
เจ้าหน้าที่เขาซุ่มรอดูมันไม่มีโป่งอะก็ซุ่มเฉยแหละ
ซุ่มรอดูเลยแล้วปรากฏว่าก็เจอผู้ชายคนนี้นายดานัยเนี่ย
ยื่นมือลอดช่องว่างด้านหลังห้องพักแห่งหนึ่ง
ไปดึงกางเกงในผู้หญิงสีดำสามตัวออกมาพร้อมกัน

แล้วก็ในคอนโดในหอพักแถวนี้มันหาย
ตำรวจก็ไปซุ่มดูแถวนั้นปรากฏว่าเห็นชายคนนี้เงาตะคุ่ม
ตะคุ่มแล้วก็ยื่นมือไปหยิบกางเกงในของชาวบ้าน
คว้ามาสามตัว เลยรวบตัวมาเลย
แล้วก็ถามสุดท้ายยอมรับสารภาพ

ทำมาหลายครั้งแล้วจำไม่ได้หรอกว่ากี่ครั้ง
กางเกงในที่ใช้แล้วก็มีเป็นสามรังอย่างที่เห็น
ก็เอาไว้ดมชอบผมดมแล้วผมมีความสุข
ผมชอบส่วนตัว ผม ชอบแล้วมันมี ความสุข ผมชอบก็มันเดือดร้อนคนอื่น คุณ ดิฉันพูดจริง ๆ มันเดือดร้อนมากนะ เสื้อในกางเกงในแต่ละตัวราคาไม่ถูกนะคะ แล้วมันต้องไปซื้อใหม่ซื้อใหม่เรื่อยๆอะ เออ นะครับ คุณเหมือนแค้นใจเหมือนตัวขโมย เอง เออ ครับ เออ ตำรวจก็อยาก เออเหมือนโดน เนี่ยคือไม่เคยโดนหรอกแต่ว่า เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงคุณมันแพงจริง ๆ
ให้ผู้เสียหายนะใครก็ตาม ที่รู้ว่ากางเกงในชุดชั้นในของเธอหายไปเนี่ยให้ไปแจ้งความหน่อยจะได้เอาผิดกับผู้ชายคนนี้เพราะว่ามันมีเป็นพันๆตัวเลยนะฮะ เออ แต่เป็นดิฉันก็คงไม่อยากได้คืนแล้วล่ะอืม
เขาไปดมแล้วไง อีกที่หนึ่งไปที่ชลบุรีนะครับที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชา อีกที่หนึ่งที่ไหนนะ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เธอนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายไว้อย่างชัดเจน
เอามาให้ตำรวจเป็นหลักฐาน
ก่อนเดินหลบหนีไปอย่างใจเย็น
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
เป็นญาติพี่น้องกันทุกคนทำงานโรงงานครับ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ทุกคนก็ออกไปทำงานปกติ

อ้าว เสื้อชั้นในและกางเกงในที่แขวนตากอยู่หน้าบ้านเนี่ย

ก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดข้างบ้านมาตรวจสอบ
ก็พบอย่างที่เห็นแล้วฮะมีผู้ชายมาขโมยชุดชั้นในและกางเกงในเธอไป
และเธอก็บอกว่าชุดชั้นในและกางเกงในของเธอก็ค่อนข้างจะมีราคา
เวลาเลือกซื้อเธอก็จะเลือกซื้อที่มันดีหน่อยคุณภาพดีหน่อย

ขอฝากคนร้ายขอให้นำมาคืนบ้าง

เพราะว่าเธอบอกว่าพอมันหายไป

ก็ต้องไปขุดสมบัติเก่า
คือกางเกงในเก่าเอามาใช้ใส่ไปทำงานซะก่อน

รู้สึกยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์เนี้ย หนูบอกไม่ถูกว่าหนูไม่เคยคือไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะไม่เคยมีของมีอะไรหายนะ มันก็ เลย อืม ก็ ดูก็ดูแต่ข่าวว่ามีของหาย เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือกชิ้นไหมพี่หรือว่าเขาเอาเหมาหมดเลย ไม่เลือกชิ้นเลยค่ะยกไปหมดเลยค่ะ ทั้งเสื้อทั้ง แพงค่ะ อืมเป็นของซาฟิน่า กับ มิโก้ไออะไรนะบาโก้อะ ของแพงไหมพี่ที่จนแพงไหม ผมเลือกเลือกของแพงเดียวเลยอ๋อคาบิ น่า

โจรเอาไปแบบเหมายกแผงยกราวเลย
มันแพงเห็นไหมดิฉันบอกแล้วมันแพงจริงตัวละเกือบพัน
ตัวมียี่ห้อนะเมื่อกี้สองเหตุแล้วใช่ไหม
คือสองพื้นที่แต่เป็นสามเหตุอีกเหตุหนึ่งน่ากลัว
ยังอยู่ที่ชนบุรีเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้นะคะ
ไปที่สพเสม็ดค่ะหญิงสาววัยสามสิบปี
ต้องมาแจ้งความเลยคุณผู้ชมดูนี่นี่นี่
กล้องวงจรปิดเป็นผู้ชายสูงอายุขี่มอเตอร์ไซค์
มาจอดตรงที่เธอจอดรถไว้ปากซอยสารพัดช่างตะบนห้วยกะปิ

เขียนข้อความหยาบคายลามกอนาจารย์ใส่กระดาษ
ติดไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ย

มาเขียนข้อความลามกใส่กางเกงในบอกว่า
โอ้โหกลิ่นแบบนี้นะอยากจะสักทีนึง
อันนั้นเคสนั้นไม่เกี่ยวกันอันนี้เคสใหม่แล้ว

นั้นที่ประจวบถูกจับไปแล้วเหมือนกัน

เนี่ยน้องพี่ขอกางเกงในน้องหนึ่งตัว

ใครมันจะไปใส่ล่ะปะโถ
เขียนขนาดนี้เป็นดิฉันเผาทิ้งแล้วเนี่ย
อยากรู้ว่าโอ๊ยคุณผู้ชมอ่านเองนะขอไม่อ่านดีกว่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขียนข้อความใส่กางเกงใน
แล้วมาห้อยไว้ที่รถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ย

ครั้งแรกเขียนเป็นกระดาษก็ยังพอทน
ครั้งที่สองเนี่ยเขียนใส่กางเกงในมา นี่
เธอบอกสองครั้งสองคราแล้วไม่ไหวต้องเข้าแจ้งความครับ
แล้วเป็นชายสูงวัยดูจากในภาพอะค่ะ
เธอบอกเธอเอารถมาจอดตรงนี้เป็นปีแล้วก็จอดประจำอะ
ตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งยี่สิบเจ็ดธันวาคม
มันมาเป็นกางเกงในคุณตำรวจค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
เห็นคนร้ายนี่อายุเยอะไหมฮะ เป็นน่าจะเป็นคนมีอายุอะค่ะ เก่าๆสีแดง คนมีอายุนะ เอาอย่างนี้เป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ
มันมีสามครั้งครั้งแรกนะเอากระดาษมาแปะ

ครั้งที่สองเอากางเกงในตัวนึงนะตัวแรกเนี่ย
แขวนไว้ที่รถของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก่อนปีใหม่

ได้รับมาอีกหนึ่งตัวกางเกงในที่มีข้อความ
รวมทั้งหมดเป็นสามครั้งสามครา
เป็นจดหมายใส่กระดาษหนึ่งเป็นกางเกงในอีกสองครั้ง

คือมันน่ากลัวค่ะเพราะว่าอย่างที่บอก

ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปมันไม่ได้มาเป็นกระดาษ
ไม่ได้มาเป็นกางเกงในแต่มาเป็นคนดักรอเธอล่ะ

ก็อยากให้ตำรวจช่วยจับให้ได้ทุกเคสเลย